พูดคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้งานบุญงานกระถิ่นเนี่ยมีมากมายหลายจังหวัด
ส่วนข่าวนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือเจ้าไปกันที่จังหวัดเจียงใหม่อ่า
ตามหนุ่มเต่าภูสินและเนคนรพลไปกันที่เจียงใหม่ไปทำบุญทอดกระถิ่นกันหน่อยอ่า
แต่ว่านี่นะเจ้าตึงกู้เนี่ยเดินทางไปทำบุญทอดผ้ากระถิ่นสามัคคีที่วัดตุ้งอ้อหรือว่าวัดคันธารามจังหวัดเจียงใหม่
คืออย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดแห่งนี้นะคะ
คือเขาเดินทางมาทำบุญกันบ่อยมากแล้วก็ช่วยเหลืองานที่วัดนี้อยู่บ่อย
โดยเฉพาะหนุ่มเน็กค่ะที่ครั้งนี้ตั้งใจเดินทางมาอย่างมากเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้หนังเรื่องสับปะเหลอจะเข้าฉาย
เจ้าตัวเนี่ยเคยมาขอพรจากท่านไว้ว่าขอให้หนังเรื่องสับปะเรอเนี่ย
ปังปังดังแล้วเป็นยังไงทั้งปังทั้งดังกันทั่วประเทศ
ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจมาไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดนะคะ
พร้อมกันนี้คุณผู้ชมค่ะยังได้เติมน้ำมันตะเกียงอย่างที่เห็นกันนี่เลยค่ะ

นี่คุณนิดหนึ่งนะคะในการเติมตะเกียงน่ะเวลาเขาเติมเนี้ยเขาเติมเทไปหมดเลย